อาการปอดบวมส่งผลให้ฮิลาลีคลินตัน
ยกเลิกกำหนดการเดินสายหาเสียง สอง วัน ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย
ท่ามกลางเสียงเรียกร้องให้มีการเปิดเผยประวัติสุขภาพ
ของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐทั้งสองคน เมื่อวานนี้นางฮิลลารีคลินตันก็ต้องออกจากพิธีรำลึกเหยื่อวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายนก่อน
พิธีจะเสร็จสิ้นด้วยอาการป่วยนะครับ โดยแพทย์ประจำตัวเปิดเผยว่านางฮิลลารีมีอาการไอจากภูมิแพ้

แต่ก็ได้รับยาปฏิชีวนะและคำแนะนำจากแพทย์ให้พักผ่อนแล้ว

ฮิลาลีไม่สบายจากอากาศที่ร้อนเกินไป

แพทย์ยืนยันว่าอาการดีขึ้นแล้วแต่ว่าทีมงานต้องยกเลิก
กำหนดการหาเสียงเป็นเวลา สอง วันในรัฐแคลิฟอร์เนีย
อาการป่วยครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเกือบโค้งสุดท้ายของการหาเสียงเลือกตั้ง
ทำให้เกิดการตั้งคำถามต่อความสมบูรณ์ของสุขภาพของผู้ชิงตำแหน่งทั้งสองคน
เนื่องจากว่าปัจจุบันนางฮิลารี่มีอายุ หกสิบแปด ปี
ขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์คู่แข่งจากพักริพับลิกันมีอายุ เจ็ดสิบ ปี
โดยเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับแพทย์ประจำตัวยืนยันว่านางคลินตันมีสุขภาพแข็งแรงเหมาะสมที่จะทำหน้าที่ประธานาธิบดีสหรัฐ
โดยหายดีจากการเข้ารับผ่าตัดริ่มเลือดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว
ขณะที่คู่แข่งอย่างนายโดนัลด์ทรัมป์ที่ก่อนหน้านี้เคยตั้งคำถามถึงสุขภาพของนางคลินตัน
กลับไม่ได้ออกมาวิจารณ์อาการป่วยในครั้งนี้นะครับแต่อวยพรให้นางคลินตันหายป่วย
พร้อมสัญญาว่าจะเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับภาวะสุขภาพของตัวเองในสัปดาห์นี้
โดยขณะนี้ทรัมป์มีจดหมายรับรองจากแพทย์ประจำตัวที่ระบุว่า
หากได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีทรัมป์จะเป็นบุคคลที่มีสุขภาพแข็งแรงที่สุด
ที่เคยได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศ